หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ส่งข้อความมาร้องในเพจของโหน กระแสอืม
บอกว่าผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะขออนุญาตเฉยโอนกระแสนะครับ
เอ่อก็บอกว่าเนี่ยคือตัวเองเนี่ย
โดนกระทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้

แต่ทีนี้ไอ้ตอนที่เราดูในตอนแรกอะ

ตอนที่มีคนมาร้องเรื่องของฟ้า

จำได้ไหมตอนนั้นฟ้าที่ถูกทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งแบบเจ๊กั้งทำอะ

ปากนี่ก็คือพังกรามหักกระดูกหักทุกสิ่งทุกอย่าง

แล้วก็คือตอนนี้ส่งฟ้าไปรักษาตัวอยู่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

ก็สงสัยว่า คุณทำได้ยังไง คือหนึ่งเนี่ยคือคุณเป็นยศสิบตำรวจอะ แล้วคุณเป็นตำรวจแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะไปขอ ขอแบบทหารที่มาเป็นรัฐานรับใช้จริงๆแล้วเรื่องทหารรับใช้มันไม่ควรจะมีแล้วด้วย มันไม่ควรจะมีแล้วด้วย ในมันเป็นมานานแล้วทหารรัอืม ใช่ ซึ่งมันเป็นประเด็นสังคมมานานแล้ว บใช้อะ เนี่ยนะฮะมันก็เลยเป็นแบบรับใช้นายรับใช้นายแต่อันเนี้ยมันแปลกไงมันต้องมีเงื่อนงำอะ ถูกไหมครับทีนี้ปรากฏว่าทหารหญิงคนนี้ อืม
เขาก็เลยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย ถูกกระทำถูกกระทำเนี่ยนะหลายอย่างมากนะครับ
ก็คือมันเริ่มจากการที่ว่า ถูกตบหน้าก่อนก็ถามว่าทำไมถึงถูกตบหน้า
เธอก็บอกว่าเธอเองเนี่ย ทางฝั่งของตำรวจที่เป็นนายจ้างเธอเนี่ยบอกว่า
ไม่ได้พูดคำว่าค่ะ แค่นั้นเอง ตบหน้า ทางฝั่งเหยื่อก็บอกว่า
หนูพูดแล้ว คือพูดแล้วนะว่าค่ะมึงอย่ามาเถียงกูมึงอย่ามาแถมมึงไม่ได้พูด
อะไรอย่างเงี้ยวันดีคืนดีก็ให้ทางฝั่งผู้หญิงคนนี้ทางเหยื่อเนี่ย
เขาม้วนผมให้ปรากฏว่าม้วนไม่ดีแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาไอ้ที่หนีบผมเนี่ยหนีบแขนเขา หนีบแขนเลย ใช่เป็นรอยเลย
เสร็จปุ๊บพอมันเวอะ ตำรวจหญิงบอกไงรู้ป่ะ
กูไม่รู้ว่ามันมันร้อนแล้ว อะไรแบบเนี้ย
แล้วก็เอาแอลกอฮอล์พ่นที่ผมแล้วก็จุดไฟเผา เผา
เนี่ยดูดิฮะใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตบ้าง
เอาไม้บรรทัดเหล็กสับหน้าจนกระทั่งจมูกเนี่ยหัก
วันนี้นั่งคุยเนี่ยดั้งหักนะ
หัวนี่แตกก็ไม่ไปเย็บนะปล่อยให้มันมันนั่นไปเอง
หูเหอฉีกเนี่ยเอาไม้ตี
เธอเป็นตำรวจ ที่ไปทำแบบนี้นะ สอง เธออ้างว่า คืออ้างเนี่ยไม่ได้อ้างให้อ้างกับตัวเหยื่อนะบอกว่าเธอเองเนี่ย เป็นภรรยาของส วท่านหนึ่งค่ะ ส ว.
ส่งเรื่องนี้ให้คุณกันกับทางฝั่งของทนายภัยศาลไปช่วยดูแล
แล้วแต่ทีนี้ไอ้ประเด็นที่มันจะเกิดขึ้นต่อมาคือ
ผมก็ได้มีโอกาสพูดในรายการนะ

ก็คือหนึ่งเนี่ยทางฝั่งของกองทัพก็ต้องออกมาตอบ
ให้ได้ว่าเอ๊ะทำไม ผู้หญิงคนนี้นะฮะถึงได้มีการฝากเหยื่อเนี่ยไปเป็นทหารได้
โดยการที่พอออกมาจากทหารแล้วก็มีการ เอา ตัวเองเอา ตัวเหยื่อคนนี้กลับมาเป็นทหารรับใช้ในบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ ดึงกลับมา
แล้วก็ยึดเงินเป็นเงินเดือนเนี่ยโดยการอ้างว่า เป็นค่าสมัครที่ฝากไปไปเป็นทหาร
ตรงนี้ก็ต้องตอบต้องตรวจสอบต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้หนึ่งนะ
สอง ตำรวจก็ต้องออกมาชี้แจงให้ได้ว่าคนคนนี้เป็นตำรวจ
แล้วที่สำคัญที่สุดถือกฎหมายในมือไปทำร้ายประชาชนแบบนี้ได้ยังไง
และข้อที่สามคือเรื่องราวของถ้าเธอมีสามีเป็นสวจริงๆตามกล่าวอ้าง
อันนี้ต้องความเป็นธรรมนะเพราะเราก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะ
แต่ข่าวมันเป็นแบบนั้นถ้าเป็นสวจริงตามกล่าวอ้าง
อันนี้ก็เรื่องใหญ่เพราะสวเองก็เหมือนอยู่ใน ในสภา ในสภา
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหประชาชนจะอยู่ยังไงก็บันไลไง
เพราะทุกหน่วยงานเลยอะ สะเทือนทุกหน่วยงานนะวันนี้
เรื่องผู้หญิงคนนี้สะเทือนทุกหน่วยงานนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องตอบสังคมให้ได้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
ถ้าเรื่องนี้สืบเนื่องไปถึงสว แล้วสวให้ท้าย
ก็ต้องมีการตรวจสอบ หรือมีอะไรต่างๆนานาอีก
แล้วผมจะบอกให้เท่าที่ผมทราบมาตอนนี้ ยังไม่จบนะ
อาจจะมีเหยื่อเพิ่มเป็นคนเก่าที่เคยอยู่ในบ้านหลัง นี้ ว้าย

ซึ่งวันนี้เมื่อถามผู้ว่าผู้ถูกเก่าใช้คำว่าผู้ถูกกล่าวหาก่อนเนาะ
ผู้ถูกเก่าหาเนี่ยไปทำงานอยู่ที่กอรมนภาคสี่หรือเปล่า

ไม่ได้แค่เอาชื่อไปใส่นะคือต้องมาทำ
เพราะว่าบรรจุเนี่ยทุกอย่างต้องดูมีการตรวจสอบทั้งหมดเลยคุณหนุ่ม
ว่าเหตุการณ์มันจะต้องยังไงอาจจะต้องพักงานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติมีความเกี่ยวข้องจริง
ก็ต้องเรียกว่าล้างบางอะ
ต้องล้างบางกันชุดใหญ่เลย
ก็นี่แหละประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะเนาะก็โอ้โหมัน มันไปกันใหญ่อะเนาะ อืม
คนตามเห็นเรื่องจดหมายคืออะไรพี่?
ก็อันนี้เนี่ยทางฝั่งของ สันติบาลเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงนะครับ
ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมานะครับ
ก็ชี้แจงว่าคือทางฝั่งของ สันติบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับ ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้พอเป็นประเด็นขึ้นมานะครับแล้วแน่นอนเธอตัวเหยื่อไปแจ้งความแล้ว
ทางเขาก็เลยมีการประชาสัมพันธ์ออกมาว่าบุคคลท่านใดที่เป็นผู้ถูกกล่าวหา
กำลังตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เพราะตอนนี้รับเรื่องแล้วก็คือเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาแบบนี้
อันนี้คือได้กันทุกที่แล้วนะฮะสื่อตอนนี้ได้กันทุกที่แล้วอันนี้อืม
เนี่ยนะครับซึ่งซึ่งในนี้คือทางฝั่งของเอ่อตำรวจเนี่ยเขาก็ยืนยันมาเลยว่า
บุคคลคนนี้เป็นใครอะไรยังไงเนี่ยก็จะมีชื่ออยู่ในนั้นเลย นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาตามตัวอยู่นะฮะตอนนี้
เป็นข่าวฟังแล้วมันยังต้องยังมีอย่างนี้อีกเหรอ ข่าวใส่ไข่ ไม่คือ
ดกว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา